คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่จังหวัดปัตตานีนะคะ

แล้วก็มีเหตุวิสามันฆาตกรรมไปถึงสองศพด้วยกันค่ะ
ตอนนี้ตำรวจทหารปัตตานีก็กำลังเร่งไล่ล่า
คนร้ายอีกหนึ่งคนที่กำลังอยู่ระหว่างการหลบหนีนะคะ
โดยคนร้ายที่ถูกวิสามันสองศพเนี่ยเขาไปตรวจสอบประวัติมา
ก็มีคดีความมั่นคงติดตัวรวมกว่า ยี่สิบ หมายค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะที่ตำบลระแวงในอำเภอยะรังค่ะ
เจ้าหน้าที่ปะทะกับกลุ่มเกาะความไม่สงบนะคะ
ก็มีการวิสามันฆาตกรรมไปสองศพและเจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปสามนาย
ล่าสุดพลตำรวจตรีปียวัฒน์เฉลิมศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี
ได้ออกมาเปิดเผยถึงการติดตามคนร้ายอีกหนึ่งคนที่ยังหลบหนีอยู่
โดยจากการสอบสวนเชื่อว่าก็คือนายมาฮามะสะอิ
มีหมายจับคดียิงครูสาวแล้วก็เกี่ยวข้องอีกหลายคดีในพื้นที่อำเภอมายอด้วย
ส่วนสองคนร้ายที่เสียชีวิตนะคะทราบชื่อก็คือนายซอบือรีเจหะอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ
มีหมายจับ สิบแปด หมายด้วยกัน พฤติกรรมครอบครัวเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อความรุนแรง ห้า คน
ซึ่งนายซอเบอรีคนนี้เนี่ยเป็นมือปืนคนสำคัญที่ก่อเหตุมาแล้วหลายพื้นที่ ยืนยันได้จากภาพกล้องวงจรปิดที่ชัดเจนนะคะ
ก็คือคดียิงนางสาวสุนิสาบุญเย็นอายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นครูอัตราจ้างกศนในอำเภอมายอจนเสียชีวิตในเดือนตุลาคมปี สองพันห้า
อีกหนึ่งคดีก็คือคดียิงนายประดับมาอินจรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในอำเภอยะหริ่งเสียชีวิตเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหมือนกันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีคดีร่วมก่อเหตุยิงนางสาวรัติการจ่าวังวัย ยี่สิบหก ปี ที่ตั้งครรภ์แปดเดือนเสียชีวิตในปีเดียวกันอีกด้วย
ส่วนศพคนร้ายคนที่สองนะคะก็คือนายยูโซเจ๊หลงอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ มีหมายจับปวิอาญาจำนวน สาม หมายด้วยกัน
โดยพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีบอกว่า ตอนนี้ได้สั่งการให้ทุกโรงพักทั้ง สิบสอง อำเภอ วางกำลังดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มข้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
ว่ากลุ่มแนวร่วมอาจจะออกมาตอบโต้โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ค่ะ